ส่วนชาวบ้านที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ยังคงได้รับความเดือดร้อนจากน้ำที่ท่วมขัง
แล้วก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมาเกือบสามเดือน
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีก็ได้ลงไปพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณอนุสักภูมิเทศครับ
พื้นที่หมู่สี่ตำบลชะอวดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ถูกน้ำท่วมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมานะครับ
และตอนนี้ระดับน้ำก็ยังคงท่วมขัง
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในทุกด้านนะครับ
ขณะที่ความช่วยเหลือก็ยังคงเข้ามาไม่ถึงครับ

ยังคงมีชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่หลายครัวเรือน

ตั้งอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในตำบลชะอวด
ทำให้ถูกน้ำท่วมขังยาวนานกว่าทุกพื้นที่ในตำบลแห่งนี้
เมื่อสอบถามถึงการช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพบว่า
พื้นที่หมู่สี่แห่งนี้อยู่ไกลจากถนนใหญ่ถึงสี่กิโลเมตร
โดยในแต่ละวันชาวบ้านต้องรอคอยความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้านคนเดียวเท่านั้น
ที่จะต้องใช้เรือออกไปรับสิ่งของที่จำเป็นเพื่อนำเข้ามากระจายให้กับชาวบ้านในแต่ละหลัง

ผมว่าไม่พอหรอกเพราะน้ำต้องใช้เยอะ เรื่องน้ำกินเนี่ย ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย บุตรหลานก็หลายคน ค่อยๆไล่ลงอ่าไล่ลงมาไล่ลง ปัญหาน้ำท่วมขังที่เกิดขึ้นยังส่งผลกระทบต่อโครงสร้างบ้านเรือนของชาวบ้านอย่างหนัก
เนื่องจากผืนดินที่แช่น้ำมีการซุดตัว
ทำให้เกิดรอยร้าวที่บริเวณฝาผนังของบ้าน

ก็ถูกน้ำท่วมยืนต้นตายอย่างเลี่ยงไม่ได้
ก็น้อยใจค่ะ

ถ้ามีเงินก็ซื้อลูกปั้มมาปลูกใหม่ค่ะ
ก็อยากให้ทางราชการก็ช่วยเหลือ

พอได้ซื้อของกินค่ะ
จนกว่าจะมีรายได้เพิ่มมาอีกค่ะ

ชาวบ้านก็หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมองเห็นและเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้น อนุศักดิ์ภูมิเทศ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน